มาดูเรื่องที่เกี่ยวกับคดีนะคะคดีของการยิงฟอสแล้วก็สปายนะคะ
เรื่องของคดีตอนนี้รออยู่รอการส่งตัวเสียอ้วน

ยังติดขั้นตอนทางธุรการของประเทศกัมพูชาอยู่นะคะ
คาดว่าน่าจะเป็นวันอังคารนะคะ
จะมีการแถลงข่าวอย่างแน่นอนนะคะ

ทีมข่าวของเราก็ได้มีการไปพูดคุย
กับครอบครัวของทั้งฟอสแล้วก็ของสปายเนี่ยนะคะ

เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งสองคน อ่า
เสียอ้วนเนี่ยบอกว่าที่ฆ่าฟอสกับสปายเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นแฟนกัน แต่ญาติเนี่ยยังยืนยัน ค่ะ
ว่าฟอสกับสปายเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กตั้งแต่มัธยม ป้าบอกว่าน่าจะเข้าใจผิดนะ
โดยเฉพาะคุณแม่ของน้องฟอส

ฟอร์สเนี่ยตอนสมัยมัธยมเนี่ย
ขออภัยนะคะคือแต่งสาวเลยค่ะ
ก็คือทำกิจกรรมร่วมกันเป็นลักษณะของการรำ

คือมีจิตใจไม่ได้ชอบผู้หญิง
นี่แหละค่ะป้าแล้วก็ครอบครัวของฟอสยืนยันว่า
เสียอ้วนน่าจะเข้าใจผิด
ส่วนเรื่องของความเชื่อก็มีเข้ามาเหมือนกัน

เพราะว่าคุณแม่ของสปายบอกว่าพระทักว่าลูก
นางสาวชายานัญชารีนะคะดูครอบครัวของฟอสก่อนละกันนะคะ
นางสาวชายานัญชารีเป็นป้าของฟอส
เปิดเผยนาทีชีวิตของหลาน
บอกว่าทุกคนที่สถานบันเทิงที่ภูเก็ตรู้ดีว่าฟอสหัวใจเป็นผู้หญิง
เพราะบุคลิกท่าทางตุ้งติ้ง
ป้าก็บอกคิดว่าเสียอ้วนน่าจะเข้าใจผิด
เพราะว่าสปายมักจะบอกคนอื่นว่าฟอสเป็นผู้จัดการส่วนตัว
ด้วยเหตุผลนี้หรือไม่ที่ทำให้เสียอ้วนไปเข้าใจผิดว่าเป็นแฟนกัน
ส่วนเรื่องแปลกเกิดขึ้นกับครอบครัวฟอสก็มีเหมือนกันนะคะ
คุณป้าเนี่ยเล่าว่าคุณยายฝันว่าฟอร์สมาขอของขวัญวันเกิด
ของขวัญวันเกิดที่ฟอร์สอยากได้คือการจับตัวเสียอ้วนให้ได้ก่อนวันเกิด
คือ สิบหก สิงหาคม เข้าฝันคุณยายแบบนี้เลยอยากได้ของ
แล้วก็เป็นจริงด้วยนะคะเพราะว่าตำรวจตมของกัมพูชา
รวบตัวเสียอ้วนได้ที่จังหวัดไพรเวงของกัมพูชา
ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างกัมพูชากับเวียดนามคือ สิบห้า สิงหาคม
ได้ก่อนเลยนะเขาเกิดวันที่สิบหกนะ
และเมื่อมีข่าวจับเสียอ้วนได้ช่วงกลางดึกวันที่ สิบห้า สิงหาคม
มีคนเห็นรถยนต์สีขาวของฟอสมีไฟกระพริบอยู่
แต่พอไปดูไม่มีใครอยู่ในรถเลย
แม้แต่ใกล้รถก็ไม่มีแต่ไฟมันกระพริบได้ยังไง

รวมทั้งคืนนั้นมีคนในครอบครัวฝันว่าฟอสมาหา
และบอกว่าไม่มีอะไรห่วงแล้ว
ไปแล้วนะฟอสมาลาแบบนี้เลย
ขณะที่แม่ของฟอสนะคะซึ่งล้มป่วย

มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่เขาชีจันทร์นะคะ
ซึ่งยังไม่ได้ระบุว่าเป็นวันไหน

ทุกคนก็มองไปที่รถก็คือเห็นพร้อมกันหมดเลย
แต่อีกวันหนึ่งพี่สาวของฟอสจริงๆ
หกทุ่ม ไฟกระพริบ

แต่มองออกไปข้างนอกด้านลงจอดรถก็กระพริบจริงๆ

เป็นกระเทยดูแลคนที่เป็นเหมือนเก๊กะเก้ก้างเป็นทอมอะไรอย่างเงี้ย อ๋อคือเปิดตัวแต่แรกว่าไม่ได้ไม่ได้บอกว่านี่เป็นแฟน ไม่ไม่ไม่ไม่

เขารู้ด้วยนะว่าฟอสเป็นอย่างเงี้ย
แต่สองคนนี้ไม่เคยเล่ารายละเอียดว่าเวลาไปไหนอย่างเงี้ย
ไปกับพี่อ้วนไปอย่างนี้ไม่เคย
ไม่เคยเล่าว่ามีความสัมพันธ์กันแค่ไหน
คิดว่าเป็นความเข้าใจผิด

ไม่เคยได้ยินว่าจะต้องมาต่อยมาตีมาตบหรือว่ามาตามอะไรอย่างนี้ไม่
แต่พอหลังจากที่น้องออกจากภูเก็ต
ข่าวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันทำให้เรามีความรู้สึกว่า
คุณไปเอาสื่อมาจากไหนว่าน้องเขาเป็นเหมือนกับเป็นแฟนกันอยู่กินด้วยกัน
คุณป้าก็ชัดเจนนะตามที่คุณป้าได้บอก
กับลักษณะของสิ่งที่ฟอสเป็น
ใช่ใช่แล้วก็คุณป้ายืนยันน่าจะเป็นความเข้าใจผิดของเสียอ้วนนะคะ
ส่วนครอบครัวของสปายก็มีเรื่องของความเชื่อเหมือนกัน
คุณแม่ของสปายบอกว่าก่อนหน้านี้พระเคยทักว่าดวงวิญญาณลูกสาวไม่ไปไหน
เป็นห่วงครอบครัวแล้วก็อาฆาตเสียอ้วนด้วย

ช่วงคืนวันที่มีข่าวว่าจับเสียอ้วนได้
มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นกับครอบครัว
เพราะมีคนเอาลูกแก้วของสปาย
ที่สปายเคยเล่นเป็นลูกแก้วกลมเล็กน่ะ

และพอออกไปดูเจอแต่ลูกแก้ว
แล้วก็ไม่เห็นว่ามีใครอยู่ข้างนอก

หลับไปแล้วฝันว่าสปายและฟอสมาตีแขนตีแขนคุณแม่เลย

เนี่ยถูกเสียอ้วนฆ่าเป็นทุกข์มากอยากให้จับให้ได้

ฟังเสียงคุณแม่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ แม่นึกว่าเขา
แม่นึกว่าเป็นพี่ชายสปายทำ
นึกว่าเป็นพี่ชายสปายเอาก้อนหินปาบ้านนะ
พอเดินมาดูกระจกก็ไม่แตก
ประตูหน้าบ้านกระจกหน้าบ้านก็ไม่แตก
ปกติ อ่าปกติอ้าว
แม่ก็เลยบอกว่า
แม่ก็เลยเดินไปที่เดินไปที่หน้าทีวีแม่ก็เลยบอกว่า
หนู ถ้าเป็นหนูน่ะหนูจะทำอย่างนี้นะ ถ้า
ถ้าเป็นคนอื่นเจอน่ะ ถ้าเป็นยายเจอยายก็จะยายก็จะช็อก

ฝ่ามือเลยนะตีอย่างนี้เลย

แม่ก็ลุกขึ้นอีกแม่ก็ถามว่าใครมาตีทำไมตีแรงจัง
แม่ก็ถามคนในบ้านบอกไม่มีใครมาตีสักคน

แม่ก็เลยนอนลงใหม่แม่ก็เลยบอกว่าหนูหนูอย่าทำอย่างนี้อีก
เพราะว่าแม่รู้ว่าหนูห่วงพ่อกับแม่มาก
แม่จะประสานสิ่งที่หนูตั้งใจไว้ให้ให้ดีที่สุด
ให้ท่านนั่งทางในดูให้นะ

น้องสปายไม่ยอมจนกว่าจะจับ ไอ้อ้วนได้
คุณแม่บอกคือช่วงครึ่งหลับครึ่งตื่น
มีคนมาตีที่แขนดังเพี้ยเลยจนคุณแม่ตื่นขึ้น
แล้วก็ถามว่าใครมาตีก็ไม่มีใครบอกว่า
เขาว่ากันว่าไอ้ช่วงครึ่งหลับครึ่งตื่นเนี่ยมันจะเป็นแบบเรื่องจริงใช่ไหม มันจะแม่นนักแล แม่นนักแลดีค่ะ

อันนั้นก็เป็นเรื่องของส่วนของความเชื่อนะคะ
เรื่องของสิ่งที่สปายไปทำงานอย่างหนักอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
เพราะอะไรก็เพราะว่าสปายอยากให้คุณพ่อคุณแม่อยู่อย่างสบาย

ใช่หนึ่งอย่างที่คุณสปายอยากให้คุณแม่มีก็คือรถยนต์
เพราะจะได้เดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวก
รถยนต์ออกมาให้แล้วแต่ว่ายังผ่อนไม่หมด
คุณพ่อคุณแม่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร
จะผ่อนให้หมดเพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของสปายที่อยากให้คุณพ่อคุณแม่สบาย

ส่วนเรื่องการเดินทางไปที่เขาชีจันทร์นะคะ
ที่คุณแม่จะไปติดตามการทำแผนประกอบคำรับสารภาพของเสียอ้วน
กับแม่บอกว่าจะออกเดินทางวันจันทร์
หากเจ้าหน้าที่นำตัวเสียอ้วนมาที่ชนบุรีและคาดว่าน่าจะถึงช่วงวันอังคาร
ตามที่มีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้คุณแม่คิดว่าน่าจะไปทัน
เพื่อไปดูการทำแผนของเสียอ้วน
สรุปคดีนี้ปิดจ๊อปนะคะในชั้นพนักงานสอบสวน
เพราะว่าผู้ร่วมขบวนการที่ถูกออกหมายจับก่อนหน้านี้
หกคนสามารถถูกจับกลุ่มได้หมดแล้ว
คนสุดท้ายคือเสียอ้วนตัว สำคัญตัวบงการ ใช่
แล้วก็คาดว่าจะนำตัวมาถึงประเทศไทยวันอังคารนี้
ตอนนี้พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์เจรตำรวจแห่งชาติรอรับตัวอยู่ที่นู่น

ส่งตัวฟ้องศาลเรื่องของการหลบหนีเข้าเมืองเรียบร้อยแล้วตอนนี้รออย่างเดียวคือรัฐมนตรีมหาดไทยของกัมพูชาเซ็น อนุมัติ ส่งกลับผลักดันกลับประเทศแต่เสี่ยอ้วนเนี่ย เซ็นใช่
ส่งกลับในสถานะผู้ร้ายข้ามแดนนะ ในสถานะคนหลบหนีเข้าเมืองและเป็นภัยต่อความมั่นคงในบ้านเขา
เสียอ้วนพูดสั้นที่กัมพูชาว่าทั้งรักทั้งแค้น
แต่ลึกนี้ทั้งหมดทั้งมวลยังไม่ได้บอกเดี๋ยวกลับมาพูดทั้งหมดในเมืองไทย